จักรยานยนต์ล้อเดียวมันน่าหวัดเสียวแบบนี้แหละ

คือมอเตอร์ไซค์มันก็ต้องมีสองล้อ
แต่พอมันหลุดไปล้อนึงมันไปต่อไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วยิ่งไป เจอกระบะเดี๋ยวคุณดูนะ ครับ
แต่ก่อนเราเห็นแต่ว่าล้อรถพ่วงหลุด

คุณอย่าลืมสิว่าล้อรถพ่วงมันต้องดูด้วยว่าตำแหน่งไหนที่หลุดไง
แต่พอมอเตอร์ไซค์ที่มันมีสองล้อล้อหลังหลุดไปล้อนึง

ออะ โอ้ยสไลด์มาแบบนี้เห็นหลายมุมเลย
วงอยู่นั่นน่ะคือล้อนะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากเกิดเหตุเมื่อกี้เขาไปเก็บล้อด้วย
อันนี้มุมด้านหลังค่ะ ตอนนี้นี่หลุดแล้วนะอืม
ล้อหลังหลุดเรียบร้อยแล้วนี่วงมาให้คุณผู้ชมเห็น
แล้วไปได้อีกนิดเดียวคือมันก็เป็นแรงส่งที่เหลืออยู่แรงเฉื่อยนี่แหละ
แล้วหลังจากนั้นล้มค่ะ โอ้ยรถกระบะอยู่ด้วยอยู่ข้างๆแบบนี้ ครับ
ยังดีนะที่ไม่ได้ไปทับใต้ท้องรถนะคะ
ไม่ค่อยเจอข่าวนะว่ามอเตอร์ไซค์ล้อหลุดแบบนี้นะ

พ่วงรถใหญ่มันล้อหลุดไปสักล้อหนึ่งไม่เป็นไร
สมมุติมีสิบแปดล้อหลุดไปอันหนึ่งก็ยังวิ่งได้อยู่
และยิ่งตำแหน่งกลางก็ยังไม่เป็นอะไรไง
แต่นี่พอเกิดกับมอเตอร์ไซค์โอ้ยไปกระแทกกับกระบะนะคะ
นี่คือที่ถนนจรัญญานนท์ที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง

เกิดเมื่อคืนนี้ชาวบ้านเนี่ยเขารีบไปช่วยเลยมอเตอร์ไซคันนี้
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอายุสิบแปดเองนะคะ
แล้วคุยกับคนขับกระบะด้วย
เอาจริงคนขับกระบะเขาเข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัย
แล้วหลังจากเกิดเหตุนะน้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
พยายามเก็บข้าวของเก็บล้อตัวเอง
กลัวว่าคันหลังมาเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนไปอีก

มาจากนี่ มาจากนี่แล้วเขาก็ล้มไปนู่นเลย
ชนล้อพอดีชนล้อพอดี ชนล้อพอดี
พี่พี่พี่เรียกค่าเสียหายจากน้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์เยอะไหม
ไม่รถพี่น่ะไม่เป็นอะไรเลย
เพราะว่าจังหวะที่ล้อมันหลุดออกมามันโดนที่ล้อรถพี่พอดี
ตัวรถที่ไม่ได้บุบไม่ได้เสียหายไม่ได้เป็นรอย
นี่มอเตอร์ไซคันนี้นะคะทะเบียนสองเก้าหกนี่แหละ
แล้วทีนี้ถามว่าเอ้าทำไมล้อมันถึงหลุดล่ะ
นี่เพิ่งไปเปลี่ยนยางมานะคุณ พอไปเปลี่ยนยางมามันอาจจะไขน็อตเอ่อ

นี่ไม่รู้ว่าร้านที่ไปเปลี่ยนยางเนี่ยเขาได้ดูข่าวนี้หรือเปล่า
อันนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะเวลาทำรถให้ลูกค้า
ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุเป็นอะไรหนักกว่านี้
เขาเจ็บเขาพิการเขาตายโอ้โหแย่เลยนะ
ครับคุณผู้ชมก็เตือนกันไว้เป็นอุทาหรณ์
ตรวจสอบเรื่องของสภาพรถของท่านด้วยนะครับ